จะพาไปที่ชัยภูมิค่ะโอ้โหอันนี้นี่ต้องประนามต้องใช้คำนี้เลยนะ
กลุ่มวัยรุ่นตีกันตีกันเสร็จปุ๊บมีคนเจ็บใช่ไหมคะ
คนเจ็บไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแก้งเคราะห์ในห้องฉุกเฉินนะ
กลุ่มวัยรุ่นตามไปแล้วไปอารวาสชุลมุนกันอยู่ในห้องฉุกเฉิน
คุณผู้ชมลองนึกภาพดูให้ไปดูคลิปความวุ่นวายนี้กันเลย
นี่คือในโรงพยาบาลแก้งเคราะห์หน้าห้องฉุกเฉินนะคะที่ชัยภูมิ
กลุ่มวัยรุ่นไม่สนหน้าอินหน้าพรมที่ไหนทั้งสิ้นทะเลาะวิวาดกัน
แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมรถคันนี้คือรถตำรวจ
และมีตำรวจในเครื่องแบบอยู่ด้วย
ไม่แคร์ไม่ใยดีนายตำรวจนี้เลยนะคะเตะต่อยกันต่อหน้าตำรวจ
นะคะคนเจ็บก็นอนอยู่บนเตียงคนไข้
เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานกันอยู่
ทุกคนต้องหนีตายแตกตื่นกันไปหมดเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิบสาม เมษายนนะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจสพแก้งเคราะห์นำตัวผู้ก่อเหตุมาสอบสวนแล้ว
ภรรยาของนายขจรเดชช่างปรุงวัยสามสิบสามปี
เป็นหนึ่งในผู้ชายที่ก่อเหตุต่อยกลุ่มวัยรุ่นต่อหน้าตำรวจ
บริเวณด้านหน้าเมื่อคลิปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
เธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนว่า
วันเกิดเหตุเธอกับลูกชายวัยสามขวบเนี่ยนะ
นั่งรถกระบะไปกับเพื่อนที่เป็นผู้ชาย
ก็ขับรถไปดีผ่านเขตเทศบาลชายภูมิที่จัดงานสงกราน
จังหวะขับไปเอ้าข้างหน้ากลุ่มวัยรุ่นตีกันอยู่
เพื่อนก็เลยตัดสินใจหักรถออกเลย
จะเปลี่ยนเส้นทางหนีไปทางอื่นไม่อยากจะฝากกลุ่มตรงนี้เข้าไป

เดินมาเคาะกระจกรถเธอให้เปิดรถ
ก็ไม่เปิดสิคะก็พยายามจะขับหนีอีก
แต่มันขับหนีไปได้ไม่ไกลเพราะรถมันติดนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้วิ่งกรูตามมา
แล้วก็ปลาขวดคว่างขวดใส่รถ

ตัดสินใจเปิดประตูแล้วอุ้มลูกวิ่งหนีกันหมดเลย

ก็เลยไปที่โรงพยาบาลแก้งเคราะห์นี่แหละ

เพราะคิดว่าเพื่อนของเธอเป็นฝั่งคู่อริค่ะ

แต่เธอโทรเรียกมาบอกให้มาดูอาการเพื่อนหน่อย

ก็เลยโมโหเพราะว่าลูกวัยสามขวบ
โดนลูกหลงด้วยคือมันมีเศษกระจกบาดด้วย
ต่อยเข้าไปต่อหน้าตำรวจเลยนะคะ

เพราะลูกผมโดนสะเก็ดแก้วครับ ครับ เห็นบอกว่าไอ้ฝั่งฝั่งนู้นสามคนเนี่ยเขาบอกว่าทางเราไปต่อยเขาก่อน ผมไม่ตบไม่ใช่ครับ ผมตบเพราะลูกเขามีเรื่อง
กันอยู่ตลาดแล้วเขาปลาขวดใส่รถรถที่เป็นเนี่ยครับ พันตำรวจเอกสุธีพักวชิรโชติกุล
ผู้กำกับการสพแก้งเคราะห์บอกว่า
หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนก็ติดตามตัว
นายพลพลตอพลวัยยี่สิบสามปี
นายเอกวินรถสันเทียวัยยี่สิบปี

กลุ่มวัยรุ่นแล้วก็รวมถึงนายขจรเดชคนนี้ด้วยนะคะ

กลุ่มวัยรุ่นก็ยอมรับแล้วค่ะว่ามีอาการมืนเมา
เขาบอกว่าตอนที่ก่อเหตุกับรถกระบะเนี่ย
คือตอนนั้นกำลังมีเรื่องอยู่กับกลุ่มคู่อริ
แล้วรถกระบะขับมาพอดีเลยเข้าใจว่าเป็นรถกระบะของฝ่ายคู่อริ
ก็เลยเข้าไปหาเรื่องกันแบบนั้นนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาทั้งหมดเลยนะคะรวมถึงนายขจรเดชด้วยนะ
เป็นข้อหาร่วมกันบุกรุกสถานที่ราชการร่วมกันทำร้ายร่างกายค่ะ
ส่วนที่เหลือนั้นอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดี